สั้นเตือนภัยอีกสักเรื่องก็แล้วกันครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านมาร่วมเดือนแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
นี่คือวงจรปิดคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยย่องไปขโมยทรัพย์สินในบ้านของครอบครัวคนตายครับ
ได้ทองไปสามบาทกว่าเงินสดอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่นะฮะวงจรปิดจับภาพได้แต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

โพสต์บอกว่าเตือนภัยบ้านหนองบัวเข้ามาขโมยของในงานศพ
คือเขาจัดงานศพที่บ้านไงเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ช่วงเที่ยงคืนเสร็จคือคนในบ้านหลับแล้ว
แล้วคนก่อเหตุขับเก๋งสีขาวจอดเสร็จป๊าบเนี่ยนะฮะ
มันจอดรถไว้ในวัดจำปาหนองบัวแล้วเดินไปไปรื้อค้นทรัพย์สิน
แล้วก็เดินออกมาก่อนจะขับรถเก๋งหลบหนีไป
เดี๋ยวอาจจะมีภาพรถเก่งให้คุณผู้ชมได้ลองดูด้วยนะครับ
คือคนในบ้านเนี่ยเขาหลับกันเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่นะ
แต่ก็คิดว่าคงเป็นแบบไม่พี่ชายกับพี่สะพ้ายอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นแต่พอตื่นมาอุ้ยทำไมทรัพย์สินข้าวของมันถูกลื้อกระจัดกระจาย
นี่ไง ดูทันไหมครับไม่ทันให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีเก่งสีขาวของคนก่อเหตุขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว

อ่าคันนี้ผ่านไปก่อนนะเดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งนะจะมาแล้วจะมาแล้ว
นี่ไงคันนี้เสร็จแล้วมันขับหนีไปเลยครับ
มาตกใจเฮ้ยทำไมกระเป๋าถูกลื้อวะ
เปิดดูอ้าวทองสามบาทกว่าหายเงินสดอีกหมื่นห้าเลยแจ้งตำรวจครับ
วงจรปิดจับภาพได้ยังไงวอนคุณตำรวจในพื้นที่
ตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
จับให้ได้หน่อยเพราะนี่ผ่านมาร่วมเดือนแล้ว